เอาคนที่กำลังกลุ้มคนที่กำลังเครียดบอกโอ๊ยเป็นหนี้
ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาใช้ดีไม่ว่าจะในระบบหรือว่านอกระบบนะคะ
มีข่าวดีจากนายกรัฐมนตรีค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะ
มอบหมายให้นายอนุทินชันวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ครับ
สั่งการให้นายอำเภอประสานกับตำรวจผู้กำกับทุกโรงพัก
ไปสำรวจมาเลยว่าในพื้นที่เนี่ยมีใครตกเป็นลูกหนี้นอกระบบกันบ้าง
จะได้ให้มาแสดงตัวแล้วรัฐบาลจะได้ช่วยแก้ไขค่ะ
ซึ่งนายอนุทินก็ยอมรับนะคะว่าที่ต้องให้นายอำเภอมาช่วยเนี่ย
เพราะลูกหนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าพูดเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทำงานแบบเชิงรุก
ช่วงเย็นนะคะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนั่งรถเบนซ์ประจำตำแหน่ง
ไปประชุมที่กระทรวงการคลังร่วมกับอธิบดีกรมสรรพากร
ผู้บริหารธนาคารทหารไทยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นายกออกมาแถลงนะคะว่าเดี๋ยว ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เนี่ย
รอฟังกันได้เลยนะคะสำหรับรายละเอียดมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบแบบบูรณาการ
หนี้นอกระบบ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนรอฟังแถลง ส่วนหนี้ในระบบทั้งแพ็กเกจที่เป็นหนี้ก้อนใหญ่
เดี๋ยวรอฟัง สิบสอง ธันวาคมบ่ายสองโมงตรงนะคะ อันนั้นเป็นคิวของคุณแล้ว ครับ
นายกบอกผมตกใจนะกับตัวเลข จี ดี พี ที่สภาพัฒน์
หรือว่าสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสสามที่ต่ำกว่าประมาณการเอาไว้
ซึ่งถ้าถามตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเศรษฐกิจไทย อยู่ในภาวะวิกฤตค่ะพี่อุ๋ย
แล้วก็จำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ
มากครับเพราะว่าจริงแล้วท่านเองท่านก็บอกว่า
เลขาธิการสภาพัฒน์เป็นไงครับตัวเลขออกมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสสามเนี่ย
ท่านบอกท่านก็ตกใจเพราะว่านึกว่าจริงๆแล้วจะเห็นเลขสอง
แล้วก็ตัวเลขก็บ่งบอกชัดเจนนะครับสำหรับผมนะครับ
ขอไม่คอมเมนต์ตอบเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จุดยืนผมชัดเจนครับวิกฤตและจำเป็นครับ
ดิจิทัลวอลเล็ตก็เป็นนโยบายหนึ่งนโยบายใหญ่นโยบายหนึ่ง นะครับ
นโยบายการกระตุ้นการท่องเที่ยวก็เป็นนโยบายหนึ่งเหมือนกัน
นโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้สินทั้งระบบก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ซึ่งบางอย่างจะทำได้ทันทีบางอย่างอาจจะต้องใช้เวลานะครับ
บางอย่างทำได้ทันทีเลยเรื่องแก้ไขหนี้สินเดี๋ยวก็คอยวันที่
จะแถลงเรื่องของการแก้ไขหนี้นอกระบบ แล้วก็วันที่ สิบสอง ธันวาคมจะแถลงหนี้ในระบบทั้งหมด อุ้ยถ้านายกบอกว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะวิกฤตแบบนี้ เอ๊ะเรื่องพรกดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทก็น่าจะผ่านไหมคะหรือยังไง เดี๋ยวต้องรอดูเขามัน
อาจจะต้องแยกส่วนกัน อ่าต้องรอดูแต่ตอนนี้เดี๋ยวรอดูนะคะ นี่นอกระบบ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนรอฟัง ส่วนในระบบ สิบสอง ธันวาคมบ่ายสอง ครับ